โลกโซเชียลเขาประนามกันหนักมาก
เป็นคลิปที่ออกมานะคะว่า
ตำรวจยิงหมาตาย อืม

เขาบอกว่าสาเหตุที่ทำแบบนี้เป็นเพราะว่า

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เป็นพื้นที่ตำบลอ่างคีรีในอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปเมื่อเย็นวานนี้
ตรวจหาปลอกกระสุนแล้วก็ทิศทางและวิถีการยิง

ทีมข่าวเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับร้อยตำรวจตรีสังกัดสพมะขาม

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
เขาได้รับการร้องเรียนมาว่ามีชาวบ้านทั้งคนไทยและแรงงานต่างด้าว

เขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็ไม่เจอตัว
กระทั่งวันเกิดเหตุสิบเก้าธันวาคมค่ะ
ภรรยาขี่รถจักรยานยนต์ไปเก็บขี้ยาง
ก็ถูกหมาตัวนี้ไล่กัดจนบาดเจ็บค่ะ
ต่อมาเขาก็ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่อนามัยว่าจะต้องทำยังไง
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องคอยสังเกตอาการของหมานะ
เผื่อว่าเป็นพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ให้ดูสามวันเจ็ดวันถ้ามันตายเนี่ย
ต้องไปฉีดยาพิสุนักบ้าแล้วล่ะเพราะมีโอกาสเป็น
ภรรยาขี่รถจักรยายนกลับไปตามหาเจ้าของหมาด้วยนะคะ
เป็นหมามีเจ้าของ ไม่เจอตัวค่ะ เอ้ยขออภัยเจอตัวค่ะ ครับ
แล้วก็มีปากเสียงโต้แย้งกับผู้ที่ถ่ายคลิปด้วย พอหาเอ่อ
เอาใหม่นะคุณผู้ชมไม่เจอตัวเจ้าของหมาแต่มีคนถ่ายคลิป อ่า
แล้วไปเจอคนถ่ายคลิป ก็เลยทะเลาะกัน เออ ครับ
กับเจ้าของคลิปที่ว่าเป็นสามียิงหมาตายเนี่ยนะ หาเจ้าของหมาไม่พบ
ภรรยาก็โทรศัพท์มาบอกให้เขาไปรับหมาตัวต้นเหตุแต่ด้วยความอารมณ์ร้อน
เขาก็เลยบอกว่าเขาหยิบปืนยาวจุดสองสองไปด้วยแล้วก็ยิงหมาเลยค่ะ
เขาบอกเขารู้ตัวนะว่าผิดอยากขอโทษสังคมแต่ก็อยากให้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่หน่อย
ผมก็ ใจร้อนไปหน่อย หมายถึงว่าแล้วก็ไปกันที่บ้าน หลังข้างๆอะ คือผมก็ไม่รู้นะว่าในบ้านร้องเรียนหรือเปล่า อ่า อ่า อืม
เขาก็บอกว่าเขาเออจัดการมันเลยอย่างอย่างอย่างอย่างในคลิปที่เอาออกนะครับ จัดการเลยแล้วก็ พอพอเสร็จแล้ว อ๋อ
เขาก็เอาถุงมา เอาถุงมาให้ใส่ ก็บอกว่าผมก็ยกมือขอโทษเขานะ ก่อนทำก็ขอโทษนะพี่ อะไรนะเขาก็ บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็อยากให้พิจารณาดูแล้วก็อืม อืม อ่า อื มอืม
ในส่วนที่ความความผิดที่เราทำเนี่ยเรายอมรับก็คือยอม
ยอมรับครับยอมรับ ว่าผมผมผมยอมรับว่าผมทำผิดครับอืมแล้ว

ครับยอมยอมทุกอย่างครับยอมทุกอย่างครับ
อันนี้ก็เป็นคำให้การหรือว่าเป็นเป็นสาเหตุ ของตำรวจนายนี้ที่บอกว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นนะคะ อืม
ด้านภรรยาตำรวจที่ถูกหมากัดก็ยอมรับผิดเหมือนกันนะ
ตัวเธอก็อารมณ์ร้อนแล้วก็พูดไม่ดีกับคู่กรณี

แต่ยืนยันนะคะว่าไม่ได้อวดอ้างว่าสามีตัวเองเป็นตำรวจ
แล้วก็ไม่ได้สั่งให้สามียิงหมาด้วย
เธอก็แบบตัดเพาะนะว่าเนี่ยจริงเธอเป็นผู้เสียหายนะ

หาตัวคนรับผิดชอบก็ไม่ได้และยังตกมาเป็นประเด็นสังคมอีก
โจมตีมากทั้งครอบครัวทั้งแม่ทั้งลูกทั้งแม่สาปแช่ง
แต่ถามว่าเข้าใจอยู่ว่ารักหมา
แล้วคนล่ะคนที่ถูกกระทำอะ

ก็ตอนนี้ตำรวจภูทรมะขามก็ยืนยันนะคะว่า
จะรวบรวมพยานหลักฐานเรื่องนี้และตรวจสอบอย่างรอบด้าน
ถ้าหากว่าตำรวจในนี้ทำผิดกฎหมายทั้งในคดีอาญาและคดีเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์จริง
ก็จะแยกดำเนินคดีโดยไม่ละเว้นค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเชิญตัวมาสอบสวนต่อไปนะคะ
คือเรื่องนี้มันเป็นประเด็นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วล่ะที่คนที่ถูกหมากัดอะเขาก็จะออกมาขอความเป็นธรรมอะเนาะว่า กฎหมายคุ้มครองหมาแล้วคนที่ถูกหมากัดอะคุ้มครองไหม
แต่ประเด็นก็คือว่า มันมันมันคือการยิงหมาตายคืออันนี้มันก็มันก็ต้องก้ำกึ่งแยกกันอย่างเช่นถ้าหมามีเจ้าของเนี่ย
ถ้าในแง่การทำงานของเจ้าหน้าที่ ได้ไปคุย กับเจ้าของหรือยัง ได้ไปจัดการเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าของหรือเปล่า หรือว่าเอาปืนมายิงหมาได้เลยคุณต้องไป ฟ้อง เออ
และณตอนที่ยิงหมาหมากำลังเข้ามาจู่โจมทำร้ายร่างกายเป็นการป้องกันตัวหรืออะไรอย่างไรก็ต้องดูทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยด้วยในการประกอบเรื่อง
ถ้าหมามีเจ้าของยังไงคุณก็ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้